แน่นอนครับก็มีการพูดถึงผู้เล่นนะครับที่เข้าแคมป์ทีมชาติหลายต่อหลายคนก่อนจะปิดเบรกเนี่ยนะครับในเกมสโมสรทำผลงานได้ดีเลยครับ
นัดที่ ยี่สิบห้า ผ่านไปสำหรับ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในศึกโตโยต้าไทยลีก
มีสองคนนะครับที่ติดทีมชาติในชุดแรกยิงประตูต่อหน้าอากิระนิชิโนะนะครับแล้วก็ทีมงานสตาฟคนไทยที่เดินทางไปชมเกม
หนึ่งในนั้นคือสหรัฐอยู่เย็นครับมิดฟิลของเมืองทอง
ก่อนหน้านี้ก็ถูกดรอปเป็นสำรองในเกมเสมอกับ พี ที ที ระยอง
ก่อนที่นัดล่าสุดจะกลับมาเป็นสิบเอ็ดคนแรกครับและเจ้าต่างก็ยิงหนึ่งลูกปิดท้ายให้กับกิเลน
สหรัฐก็บอกว่าประตูนี้ก็ช่วยเรียกความมั่นใจก่อนจะไปเข้าแคมป์ทีมชาติ
หลังจากที่โฟกัสกับการซ้อมแล้วก็ฟอร์มการเล่นสโมสรจนกลับมาทำผลงานได้ดี
ซึ่งสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเข้าไปเรียนรู้แท็กติกและวิธีการเล่นที่นิชิโนนั้นต้องการ
หลังจากนั้นค่อยมาดูว่าจะมีชื่อติดใน ยี่สิบสาม คนหรือไม่ครับ
อีกหนึ่งคนก็คือเจ้าทูครับ
ชนะนันป้อมบุภากองหน้าของแบงคอกยูเนเต็ดยิงจังหวะนี้ครับ
ต่อหน้านิชิโนเลยครับเดินทางไปชมเกม
พร้อมกับทางโค้ชแบนทศตวรรษีปานด้วยนะครับ

ถูก็บอกนะครับว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้ยิงมาหลายนัดแล้ว
และเมื่อทำได้ในเกมใหญ่ก็รู้สึกดีใจและมั่นใจมากขึ้น

เบื้องต้นพยายามจะปรับตัวและเรียนรู้กับนิชิโนให้เร็วที่สุด
แต่จะมีโอกาสเป็น ยี่สิบสาม คนสุดท้ายหรือไม่นั้น
อยู่ที่การตัดสินใจของโค้ชครับ
วันนี้นักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดแรกนะครับที่เรียกตัวกันมา
ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที

ในเกมนัดเปิดสนามของบอลโลกรอบคันเลือกนะครับ
เน้นย้ำกันเลยครับว่า ห้า กันยายนนี้สัปดาห์หน้าห้ามพลาดเลยนะครับ
ถ่ายละสดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
เป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองและอีกหนึ่งช่องทางออนไลน์